ภัยสำหรับผู้หญิงเกิดขึ้นทุกที่ทุกจังหวัดนะคะ
สาวต้องระวังกันหน่อยนะคะเหตุการณ์ที่จะเล่าไปเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบหญิงคนหนึ่งนะคะ
อายุยี่สิบเก้าปีแล้วระหว่างที่กลับที่พักนะคะ
กลางดึกในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ครับหลังจากนั้นคนร้ายเดินตามหญิงสาวรายนี้ไปถึงหน้าห้องพักนะครับหวังจะฉุดกระชากลากดึงไปกระทำชำเราแต่ว่าหญิงคนนี้ร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายก็รอดตาย
มาได้อย่างหุดหวิดครับ ภาพของกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายพยายามเข้าไปในห้องของหญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี
เพื่อกระทำชำราวระหว่างกำลังเข้าห้องพักนะครับ
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นเอาไว้ได้
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ
คนร้ายเป็นวัยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
รูปร่างผอมสูงผิวดำสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้น
ขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้เสียหายไปจนถึงห้องพักแห่งหนึ่งครับ
จากนั้นเนี่ยจากภาพจะเห็นว่าเดินตามมาถึงหน้าห้องพักที่ชั้นสี่
แล้วก็ทำท่าทีถามว่าห้องสามอยู่ทางไหน
เมื่อได้รับคำตอบก็ทำท่าทางจะเดินไปแต่กลับพุ่งเข้าไป
พยายามจะฉุดแขนลากเข้าไปในห้องเหยื่อแล้วก็ใช้มือบีบคอ
แต่ผู้เสียหายต่อสู้แล้วก็มีการตะโกนร้องให้คนช่วย
ช่วงแรกคนร้ายชะงักแล้วก็เดินเลี่ยงไป
เมื่อไม่เห็นใครมาช่วยก็เดินย้อนกลับไปบีบคอซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
คราวนี้ผู้เสียหายส่งเสียงร้องเสียงดังกว่าเดิมเพื่อขอความช่วยเหลือ

ผู้เสียหายเล่าว่าอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งนี้มานานกว่าเจ็ดเดือนแล้วครับ

จอดรถจักรยานยนต์หลบฝนที่ร้านค้ากลางซอย
เมื่อฝนหยุดก็รีบขับรถกลับมาที่พัก
โดยไม่ได้สังเกตว่ามีคนร้ายตามประกบเพื่อหวังกระทำชำราวด้วยครับ
หลังเกิดเหตุนะครับก็เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ด
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายครับ